บลูจิรารัตน์นะคะก็เดินทางไปพบปอทหลังจากที่เบี้ยวนัดมาแล้วสองครั้งค่ะ
ในที่สุดวันนี้ก็เดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ
รองผู้บังคับการปอทและโฆษกบกปอทแล้วนะคะ
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาความผิดพรบคอมพิวเตอร์ตรามาตราสิบสี่วงเล็บสี่
นำข้อมูลลามกเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ลักษณะอาจจะทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้
ในระบบคอมพิวเตอร์ที่แพร่หลายหรือให้ประชาชนทั่วไปมีโอกาสเข้าถึง
โดยความผิดดังกล่าวนี้นะคะมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะแต่การมาพบตำรวจครั้งนี้
เธอมาในฐานะพยานไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเลย
โดยบูรับทราบและคงพักการกระทำดังกล่าวพร้อมกับเคลียร์ข่าวมือที่สาม
ระหว่างซันกับต้นหอมว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
เรื่องประเด็นที่สาม ก็ตกไปนะคะแต่เรื่องที่ชาวเน็ตให้ความ สนใจก็คือค่ะ อืม
ทำแบบนี้ตอบว่า เข้าใจว่าเป็นเรื่องของศิลปะเนี่ยมันทำให้รอด
ได้เหรอ ใช่เธอบอกว่าเอ๊ะเธอคิดว่ามันเป็นงานศิลปะกับการที่เข้าไปไลฟ์สดโชว์เรือนร่าง
หลายคนก็เลยถามว่ามันศิลปะตรงไหนส่วนไหนคืองานศิลปะ
ก็เป็นข้อกังขากันไปเดี๋ยวก็ติดตามผลกันต่อไปสำหรับคดีนี้นะคะ